งงเจอกระทงสามสิบบาทซื้อไม่ได้

ร้านนี้เขาไม่ขายคุณผู้ชมงงมาก

คือเธอบอกว่าเธอจะไปลอยกระทง
ก็เลยไปซื้อจะไปซื้อกระทงที่เป็นตลาดในซอยลาซานย่านบางนานะคะ
ก็เดินหาว่าเอ๊ะมีร้านไหนขายกระทงสวยถูกใจบ้าง

เขียนบอกว่ากระทงราคาสามสิบบาท
เธอก็เลยเออตกลงปลงใจซื้อร้านนี้แหละ

เหรียญสองบาทสี่เหรียญ

รวมกันทั้งหมด สามสิบ บาท

ลูกจ้างก็เอาเงินเนี่ยกำส่งต่อให้กับเจ้าของร้าน

เงินเหรียญของใครอะไม่มีแบงค์เลยเหรอ
เธอก็ตอบไปบอกไม่มีเงินแบงค์ค่ะ
เจ้าของร้านก็ถามต่ออีกแล้วมีเหรียญสิบบาทหรือเปล่า
เธอก็ตอบไปว่าก็มีเหรียญเท่าที่ให้ไปนั่นแหละค่ะ

เหรียญแบบนี้ไม่นิยมใช้อะ
อนลูกค้าไปลูกค้าก็ไม่อยากได้
เอ้า คือคือยังไง

ลูกค้าคนนี้ก็เลยบอกว่าอะงั้นไม่ซื้อก็ได้
พอบอกว่าอะงั้นไม่ซื้อก็ได้
เจ้าของร้านก็เอาเงินเหรียญคืนให้นะแต่
ให้ออกจากร้านเธอก็เลยรีบเดินออกไปจากร้านงงก็งงอายก็อายอยู่ก็มาโดนด่าเพราะว่าใช้เหรียญซื้อกระทงหน้าตาเฉย
อะไปฟังกันหน่อยค่ะว่าเธอเล่าให้ฟังว่ายังไง เหรียญแบบนี้ทอนเงินไม่มีใครเขาอยากจะได้แล้วเดี๋ยวนี้ก็เลยบอกอ้าว เราก็เลยงงคืองงว่าคือใช้เหรียญซื้อของไม่ได้แล้วตอนนั้นก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าแบบ โมโหนิดนึงก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรค่ะกระทงไม่เอา
แล้วเราก็เลยเดินไปหยิบเหรียญในกระจาบของป้าคืนมาพร้อมกับป้าก็พูดออกมาว่าเอาไปเลยจ้าเอาไปเลยจ้าคือหมายถึงว่าเอาเหรียญน่ะเอาคืนไปเลยจ้า เราก็เลยเราคือเขาตะโกนด้วยค่ะ

เราก็เลยตะโกนกลับว่าเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่า
ร้านเนี้ยใช้เหรียญซื้อของไม่ได้
หนูอยากให้ป้าเปลี่ยนความคิดนิดนึงอะค่ะ
เหรียญก็เป็นไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท

คุณป้าเอาไหมอะ เออ
ถ้ามีเหรียญหนึ่งแสนเนี่ย

คุณผู้ชมคุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้อยู่นะส่งไลน์มาบอกเราหน่อย

แล้วถ้าเขาทอนเป็นเหรียญบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาท

อันนี้อยากรู้เพราะว่าแม่ค้าเขาบอกใช่ไหมว่า
เหรียญแบบนี้ทอนไปลูกค้าเขาก็ไม่ค่อยอยากได้กัน
หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น อืม
หรือว่าเคยเจอแม่ค้าปฏิเสธรับเหรียญก็ส่งมาบอกกันหน่อย

ดิฉันชอบนะเวลาได้รับทองมาเป็นแบบเหรียญห้าบาท
ใช่ชอบเพราะบางทีมันจำเป็นต้องใช้นะครับ